ตอนนี้นะคะคดีแพรวาเก้าศพ
เป็นคดีที่คนพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการแชร์กันติดแฮชแท็กกันในโลกโซเชียลเยอะ
จริงแล้วเป็นคดีใหญ่คนพูดถึงเยอะตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ
แล้วคนมาพูดถึงกันอีกครั้งมาถามถึงกันอีกครั้ง
ก็เพราะว่าครอบครัวของผู้สูญเสียเขายังไม่ได้รับการชดใช้เยียวยา
ภาพนี้เป็นภาพตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็พุ่งไปชนรถตู้โดยสารบนโทเว
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเก้าศพด้วยกัน
เรื่องนี้เนี่ยทางคดีความจบไปแล้วทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง
ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยสารพิพากษาให้จำคุกนะคะแต่ว่าให้รอลงอาญา

แล้วก็ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่ยืนพิงกำแพงแล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ก็ถูกฟ้องเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถด้วยนะคะ
แต่สารท่านยกฟ้องไปเพราะว่าไม่มีหลักฐานว่าใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
อันนี้ในส่วนของคดีอาญาจบไป
พออาญาจบทางฝั่งผู้เสียหายก็ฟ้องคดีแพ่ง
แพ่งก็จบเหมือนกันนะคะ
สารท่านพิพากษาให้จ่ายค่าเสียหายเนี่ยยี่สิบหกล้านบาท
แต่คุณผู้ชมจนถึงณตอนนี้
ทางครอบครัวของผู้สูญเสียครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
คนก็เลยทวงถามขึ้นมาอีกครั้งนึงว่า
ทำไมทางแพรวาและครอบครัวถึงไม่ดำเนินการในการชดใช้
ค่าเสียหายเยียวยาหรือมันจะต้องมีกระบวนการอะไรยังไง
หลังจากสารอ่านคำพิพากษาในส่วนของคดีแพ่งแล้ว

เราก็เลยย้อนเหตุการณ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า
นางสาวแพรวาเทพหัสดินณอยุธยาตอนนั้นอายุสิบหกปีหกเดือน
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอนุสวรีชัยสมรภูมิ

พุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าและขอบทางประตูรถตู้เปิดนะคะ
ผู้โดยสารที่อยู่ในรถตู้ถูกเวียงออกไปคนละทิศคนละทาง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตเก้าศพ บาดเจ็บหกรายค่ะ
ผู้เสียชีวิตทั้งเก้านั้นนะคะก็มีนักวิทยาศาสตร์ประจำ
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
หรือสวทชเพิ่งจบปริญญาเอกจากประเทศอังกฤษนะคะ
รศาสตราเช้าเที่ยงคนขับรถตู้โดยสาร
รวมถึงมีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกหลายคนนะคะ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้รายชื่อตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
คนเจ็บเนี่ยหกคน หนึ่งในนั้นก็คือแพรวาเองเขาก็เจ็บนะคะ
ก็ไม่ได้ชื่อแพรวาแล้วตอนนี้เป็นชื่ออรชร
ตอนนี้อายุยี่สิบห้าแล้วอะค่ะเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยสิบหกปีหกเดือน
แต่จนถึงณตอนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้า
ทางผู้เสียหายเขาก็บอกว่ายังไม่ได้รับเงินชดใช้เยียวยาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
คดีนี้เนี่ยมันแบ่งเป็นทั้งอาญาแล้วก็แพ่งนะครับ
ที่เป็นข่าวแล้วก็สังคมจับตามาอีกครั้งหนึ่งก็สืบเนื่องมาจากคดีแพ่งเพิ่งจบไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม
ซึ่งผู้ที่เป็นผู้ที่ก่อเหตุก็ควรจะชดใช้ให้กับครอบครัวของคนเจ็บคนตาย
ใช่ค่ะเพราะว่าทั้งแพรวาและพ่อแม่ต้องชดใช้นะคะถือเป็นผู้ปกครอง
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ตั้งแต่คำพิพากษาศาลแพ่งออกมาเท่านั้นที่ว่าไม่ได้มีการติดต่อว่าจะชดใช้เยียวยาเท่าไหร่อะไรแบบไหนยังไงเลยเนี่ย
ตั้งแต่เกิดเหตุผ่านมาเก้าปีงานศพก็ไม่ไป การติดต่อพูดคุยการเจอเจออะไรไม่เคยมีมาทางฝั่งของผู้เสียหาย
ญาติของคนเจ็บคนตายหรือว่าตัวคนเจ็บเองเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้รับ การที่จะพูดว่า ขอโทษ สำนึกผิดผิดไปแล้วจะชดใช้เยียวยาอะไรยังไง ขอโทษ
แถมในชั้นแพ่งยังมีการ ขอรถขอต่อรองเรื่องความเสียหาย แล้วยิ่งในช่วงปัจจุบันนี้ คนก็ไปเปรียบเทียบกับคดีเสี่ยเบนซ์
จำได้ไหมฮะเพิ่งเกิดนะครับท่านผู้ชมครับเสี่ยเบ้นที่ขับรถเบนซ์ เมาแล้วขับไปชนรถครอบครัวของตำรวจจนเขาเสียชีวิตทั้งพ่อและแม่ ค่ะ

เขายอมชดใช้ดูแลทุกอย่าง เป็นเงินโดยรวมแล้วสี่สิบห้าล้านบาท ค่ะ
แต่ทางครอบครัวของคนเจ็บและคนตายจากคดีแพรวาบอกว่าไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันชดเชยกับความสูญเสียของคนในครอบครัวที่ต้องเสียชีวิตไปไม่ได้หรอกค่ะ
เขาไม่ได้เรียกร้องเรื่องของเงินแต่เขารู้สึกว่าคนก่อเหตุเนี่ยควรจะมีน้ำจิตน้ำใจ
แสดงน้ำจิตน้ำใจแม้กระทั่งเรื่องของการกล่าวขอโทษการไปเยี่ยมเยียนการไปพูดคุยตรงเนี้ยมันก็ไม่เห็น
เป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากมีคำพิพากษาศาลแพ่งเมื่อแปดพฤษภาคมนะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทีมรายการรถปลดทุกข์อะ ได้ไปทำข่าวเรื่องหนึ่ง ค่ะ
แล้วบังเอิญไปเจอกับหนึ่งในครอบครัวของผู้ที่เขาเป็นเหยื่อจากคดีนี้ เขาก็เลยสะท้อนให้ฟัง แล้วก็ได้มาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญตั้งแต่เมื่อวานนี้วันจันทร์
และวันนี้ก็มาออกอีกรอบหนึ่งสำหรับครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะ
เดี๋ยวย้อนไปดูคดีหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับทั้งอาญาและแพ่ง
หลังจากเกิดเหตุแล้วคดีอาญานะครับ
เริ่มกันตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
สารเยาวชนและครอบครัวกลางเพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นเยาวชน
คนก่อเหตุคนขับรถเนี่ยแพรวาเนี่ย ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
พิพากษาจำคุกแพรวาสองปี แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญาสามปี
พร้อมสั่งคุมประพฤติห้ามขับรถ จนถึงอายุยี่สิบห้าปี
ส่วนข้อหาใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ โจทย์ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าจำเลยกระทำการดังกล่าวจริง
ข้อหานี้พิพากษายกฟ้อง ต่อมา ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้า
สารอุทธรพิพากษายืนโทษจำคุกสองปีแต่ให้แก้ระยะเวลารอลงอาญาเป็นสี่ปี
โดยให้แพรวาบำเพ็ญประโยชน์สี่สิบแปดชั่วโมงต่อปีเป็นเวลาสี่ปี
ส่วนโทษอื่นให้คงตามศาลชั้นต้น ต่อมาคดีอาญาถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ
เมื่อสารดีกามีคำสั่งเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
ไม่รับดีกาของจำเลย ที่ต่อสู้คดีเนื่องจากไม่มีสาระสำคัญ
จะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาเดิมก็เท่ากับว่านางสาวแพรวา ต้องได้รับโทษ
ตามที่สารอุทธรณ์พิพากษาไป เมื่อคดีอาญาเป็นที่สิ้นสุด
ก็มาต่อที่คดีแพ่งในการเรียกร้องค่าเสียหาย
ชดเชยเยียวยาต่างไม่ว่าจะเป็นญาติของคนเสียชีวิต
หรือว่าตัวผู้บาดเจ็บนะครับ ผู้เสียหายทั้งหมด
วัฒนาผู้ครอบครองรถยนต์หรือว่ารถที่นางสาวแพรวา
เอาไปขับอะเจ้าของรถอะ ถูกฟ้องทั้งหมดสี่คนนะครับ
เป็นจำเลยที่หนึ่งถึงสี่ โดยโจทย์ให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายรวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบสามล้านบาท
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเมื่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
มีคำพิพากษาสารอุทธรณ์ถึงที่สุด ว่าจำเลยที่หนึ่งคือนางสาวแพรวาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมถึงทรัพย์สินเสียหายเมื่อจำเลยที่
เป็นคนเดียวกับคดีที่สารเยาวชนและครอบครัวกลางมีคำพิพากษาว่าทำความผิด
จำเลยต้องชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน และจำเลยที่สองและสามคือบิดาและมารดา
ก็ต้องร่วมรับผิดชอบค่าเสียหายด้วย ส่วนจำเลยที่สี่ก็คือเจ้าของรถยนต์
รับรู้อยู่แล้วว่าจำเลยที่หนึ่งอายุแค่สิบหกปีไม่สามารถมีใบขับขี่รถยนต์ได้
แต่ขาดความระวังปล่อยให้จำเลยที่หนึ่งนำรถไปใช้แต่การขับรถโดยประมาท
เกิดจากการกระทำของจำเลยที่หนึ่ง โดยที่จำเลยที่สี่ไม่รู้มาก่อน
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลชั้นต้นในคดีแพ่ง
พิพากษาให้นางสาวแพรวา พร้อมกับบีดาและมารดาก็คือจำเลยที่หนึ่งถึงสาม
ร่วมกันชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนประกอบด้วยค่าไร้อุปการะค่ารักษาพยาบาล
รวมถึงค่าอื่นกับโจทย์ทั้งยี่สิบแปดคนเป็นเงินกว่ายี่สิบหกล้านบาท
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ
แล้วก็ยกฟ้องจำเลยที่สี่เจ้าของรถ
หลังจากนั้น ฝั่งจำเลยนะครับได้ทำการยื่นขอขยายเวลาอุทธรณ์สองครั้งด้วยกัน
กระทั่งวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสารแพ่งอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
ที่พิเคราะห์พฤติการแล้วเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากจำเลยที่หนึ่งเพียงฝ่ายเดียว
แต่พฤติการการขับรถของนางนรมนปิตาธานังคนขับรถตู้ที่ขับด้วยความเร็วสูง
ก็เป็นการประมาทเช่นเดียวกันการเรียกค่าเสียหายจากจำเลยที่หนึ่งถึงสาม
ที่สารชั้นต้นกำหนดเป็นจำนวนเงินที่สูงเกินควรจึงพิจารณาลดหย่อนตามพฤติการ
เพราะว่าฝั่งจำเลยเนี่ยเขาสู้ว่าคนขับรถตู้ก็ขับรถเร็ว
ก็เลยพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่หนึ่งถึงสามร่วมกันชำระเงินแก่โจทย์
รวมเป็นเงินกว่าสิบเก้าล้านบาทพร้อมทั้งให้จำเลยที่สี่ร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งถึงสามด้วย
และสุดท้ายครับทุกผู้ชมครับ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ชั้นดีกาของศาลแพ่ง ศาลได้อ่านคำพิพากษาแก้ไขคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์
โดยยืนยันให้ฝ่ายจำเลยชดใช้ค่าเสียหายเหมือนที่ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วคือต้องจ่ายค่าเสียหายรวมแล้ว กว่ายี่สิบหกล้านนะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ทางคดีแพ่งเนี่ยถึงที่สุดแล้วตั้งแต่แปดพฤษภาคมสองห้า
ต้องชดใช้ค่าเสียหาย รวมแล้วเนี่ยยี่สิบหกล้านกว่าบาท
ดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีตั้งแต่วันเกิดเหตุให้กับ ญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็คนที่เขาบาดเจ็บ
ทีนี้ค่ะเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยนะคะก็มีคำถามว่าเมื่อศาลสูงสุดคือศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วทั้งในส่วนของคดีแพ่งและคดีอาญาใน
ของคดีแพ่งการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยมันต้องรอกี่วัน มันจะต้องมีขั้นตอนยังไงในเพจของทนายคลายทุกข์ทนายเดชากิติวิทยานันท์ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ ครับ
จริงแล้วเนี่ยเมื่อสารมีคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วตามกฎหมายต้องชำระหนี้ภายในสามสิบวัน แต่อันนี้ยังไม่จ่าย
ทนายเดชาบอกว่ามันเหมือนเป็นปัญหาสังคมเลยจริงๆนะเรื่องนี้ ทางแก้ก็คือจะต้องมีการไปสืบทรัพย์ ของจำเลยในคดีนี้มาให้ได้ค่ะว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ถ้าทรัพย์สินได้มีการโอนหนีไปถ้านะคะก็จะมีการดำเนินคดีอาญาฐานโกงเจ้าหนี้หรือก็ต้องไปเพิกถอนนิติกรรมช่อฉนในทรัพย์สินต่างๆที่โอนไป
อันนี้เป็นปัญหาของการฟ้องร้องดำเนินคดีในส่วนของคดีแพ่งคือถึงแม้มีคำพิพากษามาแล้วแต่ยังไม่ได้เงินนะคะ
ทีนี้ถ้าเขายังไม่จ่ายภายในสามสิบวันอาจจะเป็นหน้าที่ของทางผู้เสียหายที่ต้องไปนำสืบว่าจำเลยมีทรัพย์สินที่ไหนยังไงบ้าง
แล้วก็ต้องไปฟ้องศาลไปยึดไปอายัดไปขายท่อตลาดเอาทรัพย์สินมาชดใช้ค่าเสียหายก็ต้องผ่านกระบวนการอีกใช้เวลาค่ะ
คือถ้า นับจากแปดพฤษภาคมสองห้าหกสองนี่ก็หกสิบวันแล้ว

ทางฝั่งของผู้ที่เขาเป็นญาติของ ผู้ตายกับผู้ที่เขาบาดเจ็บจากเหตุการณ์คดีแพรวาเนี่ย
บอกว่าตั้งแต่วันนั้นไม่เคยได้รับการติดต่ออะไรเลย
นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ภาระแทนที่จะอยู่กับฝ่ายของ ผู้ที่เขาก่อเหตุจะต้องมาชดใช้ค่าเสียหาย
ฝ่ายที่เขาสูญเสียก็ต้องไปดำเนินการเอง
ใช่ค่ะคือฝ่ายที่เขาสูญเสียบอกว่าคือจริงแล้วมันอยู่ที่สำนึกของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็ควรจะนำเงินมาชดใช้เยียวยาค่าเสียหายต่างซึ่งมันเทียบไม่ได้หรอกกับชีวิตคน
แต่ว่าทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่ารายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเนี่ยได้เชิญทางครอบครัวที่เขาสูญเสียมาออกรายการ
เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าความรู้สึกของผู้สูญเสียนะตอนนี้เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงนะคะ
เรามีบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ
คุณสรรนิลวันเป็นคุณพ่อของนางสาวสุดาวดีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เสียชีวิตนะคะมาออกในรายการ
แล้วคุณพ่อก็บอกว่าผลทางคดีอาญาสิ้นสุดแล้ว คดีแพ่งก็สิ้นสุดแล้ว ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาในส่วนของคดีแพ่งไปแปดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ให้จำเลยเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายซึ่งค่าเสียหายก็เป็นเงินที่สำคัญนะคะเป็นค่าไร้อุปการะของคนที่เขายังมีชีวิตอยู่ที่เขาขาดผู้เลี้ยงดู
แล้วศาลท่านบอกว่าก็ต้องชดใช้ผู้เสียหายทุกคนนะคะแต่ในวันพิพากษาเนี่ยนะ ฝ่ายจำเลยไม่มา แม้แต่ทนายความก็ไม่มา ไม่มาฟังคำพิพากษาค่ะทีเนี้ยก็เลยตกเป็นหน้าที่ของฝ่ายโจทก์หรือผู้เสียหายตกเป็นหน้าที่ของทีมทนายความของฝ่ายโจทก์ที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ช่วยเหลือก็คือได้มีการส่ง ให้ไป
ปิดหมายแล้วนะคะก็คือเอาคำพิพากษาของศาลเนี่ยไปปิดหมายเอาไว้แล้ว จากนั้นเนี่ยคือตามหลักกฎหมายที่บอกคุณผู้ชมไปว่าภายในสามสิบวันต้องนำเงินมาจ่ายค่าเสียหายต้องมาวางกับศาล คือปิดหมายเนี่ยใช้เวลาแค่สิบห้าวันนับตั้งแต่แปดพฤษภาคมที่ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษามันล่วงเลยมาแล้วค่ะถ้านับเอาเวลาปิดหมายสิบห้าวันหลังจากรับรู้คำพิพากษาอาจต้อง

นะฮะพวกเราได้ต่อสู้นะได้ต่อสู้ตามช่องทางที่กฎหมายเปิดเปิดช่องให้ นะฮะแล้วก็ นะฮะจำเลยเขาก็ต่อสู้นะฮะจะต่อสู้ตามตามช่องทางกฎหมายเช่นเดียวกัน แล้วเขาก็บอกว่าถ้าถ้า ถ้าถ้าคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยเขาเขาเขาสามารถชำระหนี้ได้เราก็เราก็มีความหวังว่านะฮะ เขาพูดอค่ะ ค่ะ ย่างเงี้ยเราก็เชื่อเพราะเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมไงฮะแล้วก็มีฐานะมั่นคงอย่างที่เขาอ้าง

ของลูกชายหลังจากเสียชีวิตได้สามวันนะแต่ว่าวันที่มาเนี่ย
เอากล้องเอานักข่าวมาด้วยนะ อ้างว่ากลัวว่าครอบครัวของผู้ตาย
จะไปทำอะไรเขา แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยติดต่ออะไรมาอีกเลย
แม้กระทั่งไปเจอในศาลก็ไม่เคยพูดด้วยแบบเป็นมิตรมีแต่ใช้คำพูดแบบตีวัวกระทบคราด
อยากจะได้เงินเลยกูละมึงก็สู้กันให้นานไปเถอะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาพูด ออกแรงหน่อยอย่างเงี้ยต้องออกแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็พูด อ๋อออกจากห้องพิจารณาคดีค่ะค่ะแล้วแล้วพูด
ตอนเดินผ่านโทษนะคะคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวน้องผู้หญิงคน
เขาไม่เคยไปศาล แล้วเขาก็ เขาไปหนเดียววันตัดสิน
ฮะต้องหลายคนเขาก็นั่งไฟห้างใส่แว่นตาดำ
แล้วผู้พิพากษาบอกว่าคุณอย่านั่งไฟห้างเอาแว่นตาออก
แค่นั้นเขาไปลูกสาวเขา
ที่เขาให้ไก่เกลี่ยก่อนเปิดคำพิพากษาคดีอาญา เขาไปขอขมาสองปีแล้ว
แล้วเขาเอาพวงมาลัยมาภูมิกับไม่ได้ไป พวกฉันไป สามครั้ง
ภูมิกับคือคุณพ่อไม่ได้ไปจ้าไม่ได้ไปคุณแม่ไปฉันไปค่ะ
แล้วเขาเอาพวงมาลัยมาไหว้ที่ตักไหว้แม่พี่สาตาสิ
เขาพูดอย่างนี้แม่เขาฉันบอกว่าทำไมสองปีแล้ว
ไม่เกิดประโยชน์ ฉันพูดแค่นี้แหละ เอาพวงมาลัยมาไหว้ทุกคนแหละ
ฉันบอกไม่ต้องไหว้หรอกไหว้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้ว
มันเลยมาแล้วสองปี พ่อมันมองฉันจะกินไหม อันนั้น
เพราะอายุก็เยอะแล้วมันยิ่งแย่ยิ่งกว่าเก่าแย่ยิ่งกว่าตายใหม่นะ
ตอนตายใหม่ใหม่เรายังอายุน้อยอืม
ตอนนี้เราอายุเลอะแล้วเราก็ยังอยากได้ลูก
เงินเราไม่อยากได้ ถ้าเขาประเภทแบบเขายื้อเยินอย่างเงี้ย
เอายื้อก็เอารูปมาคืนได้ไหมล่ะแล้วจะไม่ยื้อด้วยเลย
เรื่องเงินจะยกให้ไปเลย ฉันคิดอย่างนี้นะ
เพราะฉันน่ะมันมันลืมไม่ได้แล้วฉันยิ่งอายุเยอะฉันตัวคนเดียวอะ
แล้วรูปไม่มีคุณคิดที่ว่ามันจะลำบากขนาดไหน
หลังจากที่รายการถามตรงทางไทยรัฐทีวีได้นำเสนอเรื่องนี้ไปนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าโลกโซเชียล
มีการติดแฮชแท็กแพรวาเก้าศพเนี่ยโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็ได้พูดถึงประเด็นอุบัติเหตุสะเทือนขวัญอย่างแพร่หลาย
มีการขุดประวัติทั้งในอดีตและปัจจุบันของผู้ก่อเหตุขึ้นมา
มีการแชร์หมายสารคดีนี้ระบุว่าผู้ก่อเหตุเองก็ไปเปลี่ยนชื่อถึงสามครั้ง
โพสต์ข้อความระบุว่าตัวผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็ไปแต่งงานแล้ว
กับผู้ที่เป็นอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนหนึ่งนะฮะ
มีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ที่เขาก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างออกมา
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ

เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปนะฮะ